เอาประเด็นร้อนประเด็นเด็ดตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาฝากคุณผู้ชม
แต่ต้องบอกว่านอกจากเรื่องรักใคร่ของคนในวงการบันเทิงแล้วนะคะ
สิ่งที่อยู่ในความสนใจของประชาชนคนไทยนั่นก็คือ
เรื่องราวเกี่ยวกับคดีความเฉาของคนในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะ
บางคนถึงกับไม่มีที่ยืนในวงการบันเทิงอีกเลยนะคะ
วันนี้เราได้รวบรวมคดีความสุดเฉาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาฝากคุณผู้ชม
จะมีใครกันบ้างพาคุณผู้ชมย้อนไปดูพร้อมกันค่ะ
ประเดิมคดีแรกในเดือนแห่งความรัก
เมื่องานเข้านักร้องนักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิ
ถูกธนาคารแห่งประเทศไทยหรือทปทร้องทุกข์กล่าวโทษ
ต่อกองบังคับการปราบรามอาทยากรรมทางเศรษฐกิจ

ถูกเปรียบเทียบปรับเกือบสองล้านบาท
ซึ่งนักแสดงหนุ่มก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านคลิปวิดีโอ
โดยให้เหตุผลว่าฝ่ายกฎหมายของบริษัท
ศึกษารายละเอียดไม่มากพอเพราะเป็นโมเดลธุรกิจที่ยังใหม่อยู่
และกำลังดำเนินการแก้ไขให้เป็นไปตามกฎที่ถูกต้อง
พร้อมขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง

เช้าซ้ำก่อเหตุเมาอารวาส
ทำลายทรัพย์สินในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งได้รับความเสียหาย
ซ้ำขับรถเฉียวชนรถลูกค้าคนอื่นที่มาใช้บริการ
ก่อนขับรถหนีแต่ถูกตำรวจจับ
และเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายในที่สุด
งานนี้กระแสสังคมโจมตีว่าชีวิตของเธอพังเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์
เดียกิติภูมิลูกชายตลกดังโหน่งช่า
ขับรถพุ่งชนรถคู่กรณี
คนขับเสียชีวิตคาที่
บนถนนรังสิตนครนายก

ซึ่งหน่องช่าพร้อมลูกชาย

แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่

ส่วนคดีก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย

ก็เห็นจะเป็นกรณีอุบัติเหตุของดีเจเช้า
หลังเจ้าตัวขับรถชนจักรยานยนต์
ของเด็กวัยรุ่นอายุ สิบแปด ปีจนเสียชีวิต
และเกิดกระแสดราม่าจากครอบครัวผู้ตาย
ว่าดีเจคนดังไม่คิดรับผิดชอบตั้งแต่เกิดเรื่อง
ร้อนจนดีเจเช้าขอตั้งโต๊ะแถลง
โดยยืนยันว่าได้รับผิดชอบครอบครัวผู้เสียชีวิต

ซึ่งหลังจากนั้นดีเจเช้าก็ได้ตัดสินใจพึ่งทางธรรม

และกลับมาเดินหน้ากับชีวิตต่อไป
ปิดท้ายที่คดีช็อกส่งท้ายปี
เมื่อตำรวจบุกจับนักแสดงสาวเอมมี่อามาเรียจาคอบ

ขณะเสพยาคาบ้านพักย่านสายไหม
พร้อมของกลางยาไอซ์และยาอี
ซึ่งเธอยอมรับว่าเป็นเพียงผู้เสพไม่ใช่ผู้ค้า
แต่นั่นก็ทำให้เธอและแฟนนุ่มโดนสามข้อหานัก
ร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่งยาไอซ์และยาอี
และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ซึ่งคดีนี้ถือเป็นคดีที่มีโทษสูงสุด
จึงถูกคัดค้านการประกันตัว
ส่งผลให้นางเอกแม่มาหมดอนาคตในวงการบันเทิงไปโดยปริยาย ต้องบอกว่าแต่ละคดีสุด ฉาวเนี่ยสะเทือนวงการบันเทิง จริงๆนะคะ ใช่แล้วค่ะโดยเฉพาะคดีล่าสุดต้องบอกว่าดูไว้เป็นเคสตัวอย่างดูไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะว่าจริงๆแล้วใครที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือว่าดาราล้วนมีจุดจบแบบเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยวเลยกับยาเสพติด ค่ะ หนักๆทั้งนั้นค่ะ